ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ผมไม่เป็นไรหรอก แต่

นะครับ หลังจากนั้น เนี่ย

ก็คือว่าผู้ต้องหาอีกสองคนครับโทรศัพท์ที่วงกลมเนี่ย
ผู้ต้องหากำลังโทรศัพท์เรียกพวกมาเนี่ยครับคือการไต่ตอ
ไว้ก่อน เรียกพวกมา เพื่อจะมาทำร้าย
ผมตัดสินปัญหาโดยการที่

ขี่ไปที่ตึกกลับไปที่บ้านแป๊บเดียวเขาขี่มาพร้อมมีดสั้นตามหาเรื่องผมอีก

ช่วงกลางปี สองพันห้า

ในขณะที่ตอนนั้นเองทางตำรวจเองก็ถูกบี้
จากทั้งสื่อมวลชนด้วย
จากประชาชนที่ตามข่าวนี้ด้วย
เป็นข่าวใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นเพราะว่าผู้ที่เป็นคู่กรณีกัน
ฝั่งที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่เป็นลูกตำรวจด้วย

มีอยู่บางส่วนที่เป็นลูกของตำรวจด้วย

จะมีการเอื้อประโยชน์พวกพ้อง

นั่นเป็นความกังวลใจของคนที่ตามข่าวนะคะ

ก็เป็นอีกระลอกหนึ่งของข่าวใหญ่

ว่าควรจะตั้งข้อกล่าวหาอะไรบ้าง

ล่าสุดค่ะข่าวที่ออกมาคือ
ประมาณกลางเดือนธันวาคม

และจำเลยทั้งเจ็ดคน

การเริ่มต้นในการเริ่มคดีจริง
จะไปเป็นกลางปี สองพันห้าร้อย
เอาวันนี้ก่อนครอบครัวเป็นยังไงบ้าง

เมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจทุกคนเป็นอย่างไร

ขายขนมปังอยู่แถวโชคชัยสี่
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้าง

อีกสองคนที่มารายการเราแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ

พัทยาพักศิรีธร

แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะเจ้าของร้านปังหอมโชคชัยสี่นะคะ

ก็ต้องถามกันทุกทีที่มารายการนะคะ

คุณแม่เนี่ยคือคุณแม่ของนักเกียรติถูกไหมคะ

ตอนนี้สุขภาพคุณแม่เป็นยังไงบ้าง

น้ำหนักขึ้นบ้างไหมทานข้าวได้เยอะขึ้นไหม

แล้ว ที่บอกว่าต้องเข้มแข็งนี้เป็นยังไงบ้างคะ

ก็คิดถึงหลานนะคะ

ที่ห่วงก็คือห่วงลูกนักเกียรติในสองคน
ซึ่งก็โตขึ้นเรื่อย ค่ะ

คือห่วงหรือว่ากังวลเรื่องอะไรคะ?
ห่วงทุกคนค่ะ

ก็ห่วงหลานสองคนค่ะแล้วก็ห่วง

ไม่อยากไม่ค่อยอยากให้ร้องไห้เลยนะ

แหมไม่ได้อยากให้คุณยายร้องไห้
นะแต่แน่นอนต้องกังวลนะคะเพราะว่า ทั้งลูกด้วยที่สูญเสียนะคะแล้วก็หลานอีกสองคนที่เสียพ่อ
สารนัดตรวจพยานหลักฐาน

เป็นยังไงบ้างวันนั้นเหตุการณ์ ก็ ศาล
เนี่ยก็ พยายามบอกให้เนี่ยจำเลยทั้งเจ็ดเนี่ยรับสารภาพ

แต่ว่าจำเลยเขายังปฏิเสธอยู่
ทีแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ้างป้องกันตัว
แต่ศาลเนี่ยพอศาลท่านดู ผลนิติเวชเนี่ย
ปรากฏว่าบาดแผลเนี่ยเป็นบาดแผลฉกรรจ์
แน่นอนครับอ้างป้องกันตัวไม่ได้แน่นอน

แสดงว่าตอนแรกทั้งเจ็ดคนนี้บอกว่า
คือเหมือนกับให้การในศาลว่าเป็นการป้องกันตัว
คือเหมือนกับพยายามจะสื่อสารว่าเป็นการทะเลาะวิวาทเหรอคะ
ใช่ครับคือทางฝั่งจำเลยเนี่ยพยายามเอาประเด็นทะเลาะวิวาทเนี่ยเข้ามา สู้
คือทางฝั่งนู้นเขายึดเอาทะเลาวิวาสเนี่ยเข้ามาสู้ ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดกับน้าเกียรติของเมทัศน์เนี่ยก็คือเป็นการป้องกันตัวจากการทะเลาะวิวาทกัน

เพราะฉะนั้นทุกคนคือทั้งเจ็ดคนเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ปฏิเสธเอ่อด้านเจตนาฆ่า

วันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
คือ ทางทางฝั่งของผู้ทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยครอบครัวมาครบไหมคะหรือมากันหลายคนไหม
ก็มากันหลายคนฮะอาจจะไม่ครบบ้างแต่ก็มากันเยอะ

แล้วบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะเพราะจริงก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในระแวกบ้านเดียวกันอยู่แล้ว
แต่ต้องไปเจอกันในศาลนะนะ
ก็ไม่ได้พูดคุยทางเขาก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับเราเราก็ไม่ได้พูดคุยกับเขา ครับอืม
ก็นั่งใกล้ๆกันเนี่ยแหละฮะติดติดกัน
แต่ว่าโดยปกติเวลาผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
ก็มีแวะเวียนมาที่ร้านไหม
มีแวะ เวียนมา ที่ร้านปังหอม ไหมคะ ไม่ ไม่ครับไม่ ไม่

ที่แวะเวียนมาคือหมายถึงว่าอาจจะมาถามสารทุกข์สุขดิบมาพูดคุยอะไรนะมีไหม?

แล้วก็ในทางกลับกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาร้านปังหอมไม่ได้ไม่ได้มีความสงสัยไม่ได้มีใครมาวนเวียนหน้าร้านทำให้ต้องหวาดกลัวไม่ได้มีการข่มขู่อะไรเลยใช่ไหมคะ

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็การไปศาลเมื่อกลางเดือนธันวาคมเลยนะคะ ปฏิเสธ

นะคะ สารนัดอีกทีเมื่อไหร่
ศาลนัดอีกทีวันที่สิบแปดเดือนเจ็ดปีหกศูนย์ครับ

ไปครับยายคุณยายไปทั้งสองครั้ง

บรรยากาศในศาลเป็นยังไงบ้างคะเครียดไหม ก็
ไม่เครียดค่ะ คือก็อยากจะให้เรื่องมันจบเร็วอะค่ะ

เดือนแล้ว อืมแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าถึงแม้ว่าแบบทุกอย่างจะพร้อมนะคะ
แต่ว่าก็อาจจะใช้เวลาพอสมควร นะคะพอสมควร ค่ะ
เฟิร์นค่ะเฟิร์นเป็นกำลังหลักอีกคนหนึ่งของร้านปังหอม

เป็นยังไงบ้างเอาส่วนตัวของเราเป็นผู้หญิงด้วย

ผ่านมานี่ภาพยังติดตาไหม

กลัวไหมหรือมีพอยังภาวะอยู่ไหม

คือเห็นภาพน่าเกลียดหรือว่ากลัวหรือยังไงคะ
ก็เหมือนพอหลับแล้วภาพมันก็ขึ้นมาในหัวอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วจนถึงตอน นี้ดีขึ้น อื ไม่ ไม่กลัวนะเกียร

ยังไม่เหมือนคนระแวกบ้านเขาก็จะบอกว่า

ค่ะแต่ว่าแค่กลัวเท่านั้นเอง
คือคำว่ากลัวเนี่ยคือกลัวอันตรายต่างใช่ไหม

ยังหลอนอยู่มันยังติดตาอยู่ ใช่ไหมคะ เมทัศน์ครับ ถ้าเราย้อนกลับไป ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์แรกจนถึงตอนนี้นี่คือภาพมัน

นอนทุกคืนก็คิดถึงคิดถึงน้าทุกคืน
ทุกวันนี้ก็บอกให้ยายเนี่ยยัง
น้าชายผมยังไม่ได้เผานะฝากไว้ที่โรงพยาบาล
เขาบอกให้ยายเนี่ยทำกับข้าวเนี่ย

เอาไปตั้งหน้าบ้านทุกวันที่เขาเสียชีวิต

เพราะว่าทางที่ผ่านเนี่ยพระ
พระจากสองวัดเนี่ยจะผ่านหน้าบ้านผมทุกวัน

ค่ะทำทุกวัน

ถ้าเราย้อนกลับไปถึงตอนนั้นเนี่ย
เมทัศน์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ทุกวินาทีที่เกิดเหตุการณ์

แล้วก็ประกบอยู่กับน้าเกียรติเนี่ยทุกวินาที
ที่มีการทำร้ายกัน
แล้วนักเกียรติเสียชีวิต
ก็เสียชีวิตอยู่ในอ้อมแขนเมทัศน์นั่นแหละ

นักเกียรติสองคนพอข่าวมันไม่ค่อยเป็นข่าวเยอะแล้วเนี่ยนะคะ

ก็ น้องเขาก็ ปกติเนี่ย
ทุกวันเนี่ยเขาจะคุยกันพ่อเขา
ทุกวันพ่อเมื่อไหร่จะลงไปรับผม
จะไปหาผมอะไรอย่างนี้ครับ

โดยปกตินะลูกชายคนโตเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนซึมอยู่แล้ว

พอไม่มีพ่อเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะซึมกว่าปกติ

เขาก็จะพ่อเขาเนี่ยก็จะลงไปรับที่บ้าน พาไปเที่ยว

เป็นไงบ้างพี่เมย์สบายดีไหม
แล้วยายย่าสบายดีไหม
แล้วคนที่ทำพ่อเขาเนี่ยเป็นยังไง

บุคลิกเขาเปลี่ยนไปไหมคะจากการสังเกตของเราเอง

หรือเขาเงียบกว่าเดิมไหม
หรือบุคลิกเขาเปลี่ยนไหมทั้งสองคนนะคะ

ปกติเขาจะปกติก็เงียบอยู่แล้ว
แต่คราวนี้ก็จะเงียบกว่าเดิมซึมๆครับ

เพราะว่าเขารับรู้เหตุการณ์ทุกอย่าง
เขาเห็นภาพที่พ่อเขานอนจมกองเลือด
เห็นคลิปวิดีโอเนี่ยมันตอกย้ำคนในครอบครัวมากครับ

สิบสองจะสิบสามแล้วฮะ

รับรู้ทุกอย่างแล้วคือปิดเขาก็ไม่ได้ล่ะ

คุณแม่ได้เจอหลานสองคนบ้างไหมคะได้พูดคุยกันบ่อยไหม
เจอค่ะไปก็ไปหาทุกครั้ง

ครปฐมแต่ว่าอยู่กับทางฝั่งของคุณแม่
คุณแม่เขาคุณแม่ตัวเขาใช่ไหมคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนคุยกับหลานคุยอะไรบ้าง
เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยคะในครอบครัว
ก็ก็สอนว่าให้หลานเรียนเก่งๆว่าตอนนี้ไม่มีพ่อแล้วนะให้ตั้งใจเรียน อืมเขาพูดอะไร
เราบ้างไหมคะ เราก็ครับค่ะ

ก็ไม่ค่อยคุยค่ะถ้าถ้าเขาอยู่ป่านนี้เขาจะโทรไปหาพ่อ

พ่อเขาไปรับเขา ไปเที่ยวไปเล่น
มาเล่นน้ำมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ค่ะ แล้วคุณแม่ของเมย์ล่ะคุณแม่ของเมย์เนี่ยตอนนั้นที่เราเห็นเนี่ยคือ
ทุกครั้งที่ให้ข่าวคือคุณแม่จะมีความกังวลร้องไห้แล้วก็กลัวคือกลัวเนี่ยกลัวมากใช่ไหมคะกลัวเนี่ยกลัวมาก

ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับ ได้ คนระแวกนั้นเองก็ไปให้กำลังใจ
หรือว่าผู้คนที่ ดูจากข่าวก็แวะไปให้กำลังใจครับ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ตอนนี้ดีขึ้นนะ ดีขึ้นฮะ
ถ้าสมมุติสังเกตจากที่เราถามถึงเนี่ยนะคะที่เราจะห่วงมากๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกของนักเกียรติ ครับ
ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็คุณแม่คุณแม่ของนักเกียรตินี่แหละนะคะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราผ่านกันมาเดี๋ยวค่อยว่ากันไปกระบวนการตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
เรียกร้องตามกระบวนการยุติธรรมไปเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคำถามคือว่าเอาละไหน
เหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดของครอบครัวมาแล้วนะคะปีใหม่ปีนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ร้านปังหอมขยายสาขาไหมนะคะเราเชิญมาทีไรเอาของมาฝากทีมงานทุกทีแล้วตอนนี้ที่ร้านเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข่าวใหญ่นะคะแล้วก็ในส่วนของการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ยังไม่จบนะคะแล้วก็แน่นอนทุกครั้งที่เวลามีการพูดคุยหรือแม้กระทั่งจำเป็นต้องเห็นหลักฐานต่างๆรวมทั้งคลิปวิดีโอของเหตุการณ์เนี่ยมันจะย้อนกลับมาแน่นอน นะคะ
เมทัศน์อาจจะต้องถามเมทัศน์เยอะหน่อยนะคือเป็นกำลังหลักของครอบครัวด้วยต้องยอมรับว่าคือตอนแรกเนี่ยทั้งเมทัศน์แล้วก็นักเกียรติเนี่ยคือเป็นกำลังหลัก
เฟิร์นอยู่ด้วยก็จริงแต่ถ้าเราถามในแง่ของความเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยนักเกียรติก็คือเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแล
ทัศน์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกำลังหลัก เป็นหลานของคุณยาย แล้วก็เป็นหลานนักเกียรติแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพอเกิดเหตุกับนักเกียรติไปเมทัศน์เต็มตัวมาตลอดนะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ ใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ครับครับ ก็
ตอนนี้ ก็ค้าขายไปได้ด้วยดีครับ

ลูกค้าก็ทราบจากข่าวก็เข้ามาอุดหนุนบ้าง
บริษัทนู้นบริษัทนี้โทรมาให้ให้เดี๋ยวให้วินมารับบ้าง

จำว่าร้านเราอยู่ที่ไหนได้จำชื่อร้านได้เนี่ยนะคะ คือตอนนั้นน่ะออเดอร์เข้ามาเยอะ ครับ คือแรก ๆ ที่
เกิดเนี่ยเอ่อ เต็มหน้าร้านมากครับทำทำเท่าไหร่ก็ทำไม่พอ
ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกนะฮะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ค่ะ
แล้วอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมานะคะคือแผ่วลงบ้างไหม
พอข่าวเริ่มจางแผ่วลงไหมหรือคนติดก็ติดร้านชื่อร้านเราแล้ว
ก็เอ่อก็มีแผ่วลงนะครับก็แผ่ว ลงเพราะว่าเอ่อ อ่า
พอกระแสข่าวมันเงียบเนี่ยเขาก็เงียบตามไป
แต่ว่าก็ยังมีกับลูกค้าที่โอเคอยู่ไม่ไกลมาก
ก็แวะมาซื้ออย่างเงี้ยฮะ สั่งไปหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ
ให้เฟิร์นทำหน้าที่ พี อาร์ ร้านวันนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
เปิดปีใหม่มาร้าน เอางี้นะถ้าเข้าจากลาดพร้าวเนี่ย
เข้าไปไกลไหม มาทางถนนลาดพร้าวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติเอานับเป็นลาดพร้าวเป็นเส้นหลัก ถ้ามาจากถนนลาดพร้าวก็
เลี้ยวเข้ามาในซอยโชคชัยสี่เลยค่ะ อืม โชคชัยสี่ซอยหกสิบเก้านี่มันจะอยู่
ท้ายซอยเลยอะค่ะเลยกองปราบไปอีกเลยตอลมโชคไปอีก
แล้วก็ซอยหกสิบเก้าที่จะอยู่ซ้ายมือค่ะ ไม่ไม่ซิกแซกเยอะใช่ไหมคะ
ก็ คือถนนเมนเลี้ยวเข้าไปแล้วถนน เมน เลยใช่ไหมคะ ไม่ค่ะตรงอย่างเดียวเลยค่ะ ใช่ ค่ะ
ตรงไปสุดจนเจอโชคชัยสี่ซอยหกสิบเก้า
แล้วก็เลี้ยวซ้าย บ้านหลังที่สี่อยู่ซ้ายมือค่ะ อ่า ค่ะ
จริงดมกลิ่นเราอาจจะได้กลิ่นแล้วด้วยนะ พอเลี้ยวเข้าไปนะ
ใช่ไหมคะคุณแม่คืออาจจะได้กลิ่นโชยมาตอนนี้ร้านเนี่ยนะคะ
คือถ้าคนไปหน้าร้านมีของขายไม่ใช่ว่าสั่งออเดอร์เอาไปส่งอย่างเดียวใช่ไหม
ของขายก็มีแต่จะน้อยกว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนโทรมาสั่งอะค่ะ
เวลาเขามาแล้วเขาไม่ได้ของ

เพราะว่าบางคนมาเขาก็รวบไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งดีนะเวลาแบบรวบไปเลย นะคะ แต่ พอลูกค้าที่มาทีหลังเขาก็จะแบบ
มาไกลนะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ไม่มีให้ก็
อ๋อแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการต้องแบบเหมือนกับสั่งจองไว้ก่อน ใช่ค่ะ

พี่วันหลังพี่โทรมาสั่งก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้เก็บไว้ให้เพราะมันไม่มีเดี๋ยวพี่จะมาเสียเที่ยวค่ะ
ทุกเช้านี่อย่างเฟิร์นกับเมธานี่ต้องตื่นมาตั้งแต่กี่โมง

ประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ ฮะ

ครึ่งตอนนั้นคุณแม่ตื่นด้วยยัง

ทำไมอย่างนั้นล่ะสองคนนี้
ตื่นมากลัวไม่ได้ใส่บาทค่ะ

คุณยายทำกับข้าวเช้าอะไรทั้งหมดเลยเหรอคะ ค่ะ
ก็คือทำให้หลานด้วยทำให้นักเกียรติด้วย

ตื่นตีสี่ครึ่งแล้วเริ่มเริ่มทำออเดอร์เนี่ยส่งเขาตั้งแต่กี่โมงลูก
ก็ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเนี่ยค่ะ เริ่ม
ลงมาตีแป้งเตรียมของห่อ ไส้อะไร อ่า

บ่ายสามสี่โมงเย็นเลยค่ะ
นี่เราเสร็จงานตอนกี่โมงถ้าเราตื่นตีสี่ครึ่ง

ในร้านนี่มีเมทัศน์มีเฟิร์นแล้วมี
มีพนักงานอีกกี่คนคะ?
มีน้าน้า

แล้วก็มีเด็กอีกสองคน แล้วก็ยายก็บางครั้งยายว่างก็ ยาย ก็ไม่ อืม ก็ยายก็ไม่ต้องไป ไหนแล้วค่ะกับข้าวเสร็จแล้วมาช่วยกันขนมปังเนาะ

ดีกว่าแบบอยู่นั่งช่วยเขาแหละดีแล้วเนอะ
ค่ะบางทีก็มีญาติญาติอะไรมาทุกวันค่ะ มาช่วย มา อื ม
คนแถวนั้นหรือว่าญาติหรือคนรู้จักคนที่ตามข่าว
มีมาแวะนั่งคุยหรือมาถามสาธุสุขดิบไหมคะ

พี่ ที่อยู่ในระแวกนั้นก็มาบ่อย
มาคุยแล้วก็มาช่วยแกะช่วยใส่

แต่ปีใหม่แล้วเนี่ยมีวางแผนอะไรบ้างคะคุณเมธัศนคะคุณ
น่าจะปีปีหกสิบน่าจะมีขยายเพิ่มครับ

แต่ถ้ากรุงเทพในสาขาหนึ่งและอยู่ยาลาอีกหนึ่งสาขา
ก็มีคนเข้ามาขอแบบซื้อแฟรนไชส์นี่ครับแต่
แต่ด้วยเอ่อเราเนี่ยยังไม่พร้อมผลิตภัณฑ์เนี่ย
ส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ย

แล้วที่บอกว่าจะขยายสาขาปีหกศูนย์เนี่ย
คาดว่าจะขยายเนี่ยที่ไหนคะกรุงเทพเหรอหรือ

ก็น่าจะไม่ไกลจากแถวนั้นเท่าไหร่

อาจจะเป็นแถวนนทบุรีครับ
ช่วงนี้เขาขึ้นรถไฟฟ้า เยอะ อืม
แล้วจะแยกยังไงคะที่จริงคนก็น้อย

ก็ต้องรับคนเข้ามามาฝึก
คือมันต้องมาฝึกไม่เหมือนแบบทำอย่างอื่น
เราต้องมาฝึกปั้นแป้งห่อไส้
แล้วก็คนอบนี่ก็ต้อง มีมีความชำนาญครับไฟ
ขนมชิ้นนี้อบไฟเท่านี้

อันนี้คือความคืบหน้าที่น่าจะเกิดขึ้นในปี หกสิบ ใช่ไหมคะ
เมทัศน์จะไปเรียนมีจะเรียนต่อไหม
หรือจะทำอะไรจะขนมปังนี่ให้
ถ้าสมมุติมันอยู่ตัวแล้วเราจะไปทำงานประจำอื่นไหมหรือยังไงคะวางแผนอะไรของเรา ไว้บ้าง ก็ สมัครสมัครเรียนปริญญาโทรัฐศาสตร์รามนะครับ
ข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยไหมเวลาอันนี้ที่เราเลือก คือตั้งใจอยากจะเรียนอยู่ก่อน

ส่วนตัวของเราเองเราวางแผนยังไงบ้างไหมคะ

คิดอยู่ค่ะ

เรียกคุณเรียกคุณยายของเมทัศน์ดีกว่า
วางแผนอะไรให้ สองคนตัวเล็กบ้าง
ก็ตัวไม่เล็กแล้วนะเริ่มเป็นนุ่มแล้วคนนึงนะคะ

ก็ให้แม่เขาดูแลค่ะ
เพราะว่าเราก็แก่แล้ว
แล้วอยากให้เขาเข้ามาอยู่กรุงเทพไหม
หรือไม่เป็นไรอยู่กับแม่เขาได้หรือยังไงคะ?

เพราะว่าอากงอาม่าเขาดูแลอยู่
ทางคุณแม่ก็ดูแลอยู่ ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ

อาจจะมีนิดเวลาเราชวนคุยเรื่องเก่าเนอะ

คือข่าวนี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นข่าวไปเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคม
แต่แน่นอนค่ะต้องยอมรับว่าข่าวไม่ได้กินพื้นที่มากเท่ากับตอนเกิดเหตุ
เพราะมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะมีปากแรก
คือทนายอนัญชัยเนี่ยแหละเป็นพยานโจทย์ปากแรกที่จะเริ่มต้นนะคะ
วันนี้ขอบคุณที่มาย้อนเหตุการณ์นิดหน่อยให้เราฟัง
ขออภัยที่พูดเรื่องเดิมนะคะ
แล้วก็ยังไงขอให้ร้านปังหอมได้ขยายสาขา

ยังเป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบพระคุณค่ะ ครับ

และถ้ามีความคืบหน้าถามตรงๆตามต่อให้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe